การที่เอาลูกไปฝากคนเลี้ยงต้องระวังให้ดีนะเราไม่รู้ว่าพี่เลี้ยงเขารักลูกเรามากแค่ไหน
อย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้น้องเบสถูกพี่เลี้ยงทำร้ายจนสมองบวมถึงขั้นกับหมดสติไป
อาการยังคงโคม่าล่าสุดจับได้แล้วพี่เลี้ยงบอกว่าทำไปเพราะว่าเด็กดื้อ
แต่ย้ำนะคุณผู้ชมเด็กสองขวบอะ น้องยังเล็กมากนะคะ
ตัวนิดเดียวเองสองขวบจะดื้อยังไงถึงขั้นกับต้องลงมือลงไม้กันขนาดนี้
ขออภัยน้องเนสนะฮะเป็นเด็กชายวัยสองขวบกว่าถูกพี่เลี้ยงทำร้าย
ทุบตีจนสมองบวมเหตุเกิดที่ประจวบนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนางสาวรัชนาพรแซ่ลิ้ม
อายุยี่สิบห้าเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นผู้ต้องหานะครับ
ตามหมายเรียกคดีทำร้ายร่างกายน้องเนสเดินทางไปพบกับตำรวจแล้ว
พนักงานสอบสวนสอบเครียดนานกว่าสองชั่วโมง
เจ้าตัวก็สารภาพว่าใช่ฉันทำร้ายเด็กจริง
ใช้ไม้แขวนเสื้อทุบตีตามร่างกายตามลำตัว
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
เพราะบันดาลโทษะพูดแล้วเด็กไม่ฟัง
แล้วเด็กนั้นก็ฉี่รถที่นอนด้วย
แต่ก็ย้ำนะคุณผู้ชมเด็กสองขวบนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัสไป

ไปเห็นหน้าตัวพี่เลี้ยงคนนี้นะครับทำให้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกธนกรรอดเรือง
ผู้กำกับการสพบางสะพานต้องลงไปคุยกับญาติ
เนื่องจากเกรงว่าจะมีความชุลมุนเกิดขึ้นเพราะความโกรธแค้น
ระหว่างที่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถเพื่อให้เดินทางไปฝากขังนะฮะ
แล้วก็ใช้ตำรวจสิบห้านายในการคุ้มกันตัวผู้ต้องหาด้วยส่วนแม่ของเด็กก่อนหน้านี้
ไม่เจอลูกชายมาสองเดือนพอไปหาที่บ้านพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงกลับพาลูกไปที่ชุมพร
พอครั้งที่สองไปรับลูกจะกลับมานอนด้วยก็ถูกพี่เลี้ยงบ่ายเบี่ยง
ส่วนตอนที่น้องป่วยพี่เลี้ยงก็ทักไลน์มาบอกแม้จะเป็นเรื่องเร่งด่วนก็ไม่ได้โทรศัพท์อะไรนะฮะ
ก็อ้างว่าเด็กนั้นแค่ล้มหัวฟาดพื้นไปเองนะครับ
ทีนี้ก็ไปฟังเสียงของพี่เลี้ยงคนนี้หน่อยหลังจากที่เขามอบตัวแล้วนะฮะ
เขียวรอยโดนตีรอยหยิกรอยเล็บอะไรอย่างนี้
คุณแม่ไม่เจอกับน้องนานเท่าไหร่แล้วคะ สองเดือน
ก็คือตั้งแต่เอาไปฝากเลี้ยงเลย ใช่ค่ะเขา
พาไป ชุมพร หนูไม่เจอหนูก็กลับ
พอรอบที่สองจะรับจะลงไปรับเนทกลับมานอนด้วยอะไรเงี้ย ค่ะ คือ
เขาแบบปฏิเสธทุกอย่าง หนูก็เลยสงสัยแบบ
อันนี้เป็นแม่นะขออภัยคุณผู้ชมนะเป็นแม่ของน้องเนสนะฮะก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟัง
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านที่จุดเกิดเหตุอยู่ที่ริมถนนสายบางสะพาน
หนองหัดไทยนะสภาพก็เป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยนะครับ
มีประตูลูกกรงประตูบ้านแล้วก็หน้าต่างก็ล็อกปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ
สอบถามคนที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านนี้ก็ทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเจ้านายแฟนของผู้ต้องหาครับ
อนุญาตให้ผู้ต้องหาเนี่ยมาอยู่ได้แต่หลังจากเกิดเรื่องผู้ต้องหาก็ไม่กลับมาอีกเลย นะครับ
ทางด้านของนางสาวนุจรีพรมแก้วเป็นพนักงานการแพทย์ฉุกเฉิน
มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานบางสะพานซึ่งเป็นคนนำตัวน้องเนสไปส่งโรงพยาบาลบอกว่า
ช่วงแปดโมงเช้าของวันที่สามกันยายนเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยเป็นเด็กมีไข้อาการชักเกร็งที่บ้านนี้
พอไปถึงมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพลเมืองดีที่โทรไปแจ้งรออยู่หน้าบ้าน
พอไปถึงในตัวบ้านพบว่าน้องเนสนั้นนอนอยู่บนที่นอนปิ๊กนิกห่มผ้าห่มอยู่เพียงลำพังโดยที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย
ไม่พบตัวพี่เลี้ยงคนนี้เลยนะครับแล้วก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
สำหรับอาการล่าสุดของน้องเนสยังคงนอนไม่ได้สตินะครับมีอาการสมองบวมแล้วก็ยังไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ทีมแพทย์ก็ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปนะภาวนาให้น้องเนสนั้นหายดีแล้วก็กลับมาเป็นเด็กที่น่ารักของครอบครัวต่อไป
เรื่องลักษณะพี่เลี้ยงทำร้ายเด็กนี่มีเรา อ่านอยู่เป็นประจำเลย ไม่อยาก จะให้เกิดขึ้นเลยนะคะ อืม ใช่ครับอืมใช่ค่ะ